ใจความรู้สึกของเด็กใหม่ที่เข้าไปมันใหม่ไปหมดมันกลัวไปหมด
ยิ่งตอนมาจากมัธยมใช่ป่ะคะมันแบบไม่มีเพื่อนมันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้
แต่ว่าสักพักนึงค่ะจะรู้เองว่าเราอยู่คนเดียวได้
เจรจาได้แบบ คือไม่ก้าวร้าว ใครคะ อืมอยู่คนเดียวได้สิ พอปีสามก็มีแฟนสุดฤทธิ์ มันรู้มากไปหมดเลยอะเธอ เธอไปคุยกับใคร ตอนปีหนึ่งอยู่คนเดียวได้สิ ตอนปีสามมามีแฟนสุดฤทธิ์ไม่อยู่กับเพื่อนไม่เอาละ อืม เธอไปเอา ไม่หนูงงมากคือหนูไม่ได้อยู่ในวงการแล้วมันรู้ได้ไงอะ เธอรู้จักกับใครเธอรู้จักกับเพื่อนฉันคนไหนเธอบอกฉันมาสิ พี่รู้เรื่องของทุกคนจริงๆอะบอกเลย อุ้ย หรือว่ามันเป็นเจ๊มอย
เมื่อวานพวกพี่บอยพวกพี่เก๊ก็ถามแองจี้พี่ถามจริง
หนูคือเจ๊ม้อยใช่ไหม คนอยากรู้มากแต่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่แต่เออแต่ก็ไม่ใช่หนูค่ะ